ร้องได้ให้ล้าน

ลองฮึบฮึบฝนกาตกหำ

ฝนตกหับเฮาเปียดทอดโมกหั
ดูหน้าแข้งหน้ามงหน้าดู

เอาห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า

เฮาบอกหัวเอาไม่ปากมา

เพื่อนช่วยกินหลายคนมากเลยนะคะ
ครับน้องๆ
มายืนที่เดิม
สนุกมากนะฮะแต่ว่าต้องออกตัวนิดนึงเผื่อ
จริงแล้วเพลงอะไม่ได้ว่าร้องง่ายนะคนอีสานเองนะยังตลบลิ้นไม่ทันเลยอะจริง
ก็บอกแล้วว่าน้องเต้เขาแต่งเอาไว้นะมีหอหีบกับฮอนกฮูกเนี่ยเยอะมากเลย

ฮึ่มฮึ่มฟ้าร้องฮึ่มฮึ่ม
ก็เป็นเรื่องของความประทับใจ
ทีนี้รายการของเราเนี่ยช่วงหลังคุณผู้ชมคงจะทราบกันดีเรามีช่วงนักสู้รุ่นจิ๋ว นะนักสู้รุ่นจิ๋วเนี่ยก็ก่อกำเนิดขึ้นมาจากการที่เรียกว่าคิดแล้วคิดอีก ค่ะ
การวางแผนงานการค้นคว้าของบรรดาเบื้องหลังของเราทีมงาน
แล้วก็เฮดของทีมงานก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโปรดิวเซอร์คนเก่งของเรา
เราก็มาพบกับเขาเลยนะครับมาถามเรื่องราวนะฮะ
ความประทับใจแล้วก็อะไรต่างในรายการของเราในช่วงนักสู้รุนจิ๋วนะครับ
คุณบุ๋มบิ๋มครับโปรดิวเซอร์ครับเชิญครับ
คือหลายคนอาจจะคิดว่าโปรดิวเซอร์อาจจะแบบเข้งขึมไหมดุไหมอะไรไหม
แต่บอกเลยว่าอย่างพี่บิ๋มนี่นะคะเป็นโปรดิวเซอร์ที่เด็กนะ
นักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วที่มาแต่ละคนเนี่ยไม่ได้เรียกไม่ได้รู้จักในนามของคุณบุ๋มบิ๋ม

เด็กที่มาเขาจะเรียกว่าคุณลุงซันตาคอร์ส
อยากจะถามพี่บิ๋มว่าทำไมคะทำไมถึงเราถึงมีต้นกำเนิดว่า
เราอยากจะจัดแคมเปญนักสู้รุ่นจิ๋วขึ้นมาค่ะพี่
คือผมพูดในฐานะเป็นตัวแทนทีมงานแล้วกันนะครับ คือไม่ใช่ผมคนเดียวหรอก ค่ะ
ก็มีทีมงานทั้งทางไทยรัฐทีมงานของซันเดย์นะครับ
ก็เราก็คิดกันว่าน่าจะมีเด็กเข้ามามาร้องช่วยครอบครัว
ช่วยเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆอีกหลายคนในในในประเทศ นี้นะครับ ค่ะ
เราก็เลยเปิดโครงการนี้ขึ้นมา แล้วปรากฏว่า ดีครับ
มีเสียงตอบรับมากมายครับทั้งจากผู้แข่งขันเองซึ่งเป็นเด็ก
แล้วก็จากคนดูก็ดูก็ชอบนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เด็ก
หลายคนนะครับลุกขึ้นมาบางคนร้องเพลงยังไม่ได้
ก็มาหัดร้องเพลงเพื่อที่จะมาแล้วก็ได้สตางค์ไปช่วยเหลือครอบครัว
ผมว่าเป็นโครงการที่ดีก็เลยมีกระแสตอบรับ
ก็เลยทำตอนนี้จะทำไปเรื่อยแล้วนะครับ
ดีนะคะเวลาเด็กรุ่นเดียวกันที่ดูรายการของเราเนี่ย
ปลูกฝังเขาไว้ตั้งแต่เด็ก ๆ เลยเนี่ยครับ
จะได้โตขึ้นมาจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ
แต่ว่าทีนี้อย่างที่พี่บิ๋มบอกว่าบนพื้นที่เวทีของเราเนี่ย
เวลาคนขึ้นมาแข่งขันเนี่ยแน่นอนค่ะว่าต้องมีความกดดันอยู่แล้ว

วันนี้เองค่ะเราก็เลยคิดว่าพี่บิ่มก็สมควรได้รับความกดดันนั้นค่ะ
เราก็เลยคิดว่าจะให้พี่บิ๋มร้องเพลงหนึ่งเพลง

ถ้าผิดหนึ่งคำทุกคนจะได้โบนัสโบนัสโบนัสโบนัสโบนัส
คำคือคำละหนึ่งหมื่นบาท
แล้วคุณถามกันหรือเปล่าว่าโบนัสหักจากเงินเดือนใคร
หักจากเงินเดือนพิธีกรหรือเปล่า
คุณไปสอบถามให้ดี
ถ้าจะต้องหักจากในส่วนของบนเวทีก็กรุณาร้องให้ถูกทุกคำก็แล้วกันนะคะ
ผมจะพยายามร้องให้สุดทุกคำนะครับเพื่อคุณทั้ง สองคนเลยนะครับ น่า ได้ครับ
วันนี้ค่ะความกดดันจะเป็นของพี่บิ๋มเดี๋ยวจะให้คุณป๋าทำแบบแข่งจริงเลยเพื่อคุณโดยเฉพาะ
มา พร้อมนะครับ คุณบุ๋มบิ๋ม ครับ พร้อมครับ

พร้อมนะครับพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วมาถึงเพลงที่สิบห้าครับ
เพลงนี้มูลค่าสองล้านบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

ขอบคุณครับ

จากปากช่องมา
เจ้าลืมสัญญา
สองเราเมื่อสายัน
ก่อนเคยรักเคยพักไม่เปลี่ยนผันทำไรใกล้กันจนตะวันตกดิน
จากบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้นดินฟ้า
จากน้องสามปีอยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา
วีหกกลับคอนดังพี่ย้อนกลับนา

แก้วตาสัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย
พี่บุญน้อยลงคอยทั้งปี
เจ้า
ญาเมื่อสายัน แต่แต่แต่
ร้องไปแล้วคุณมั่นใจแค่ไหนคะคุณบุ๋มบิ๋ม
ผมว่ามันน่าจะมีบางจุดนะ

คุณคิดว่าคุณจะคว้าเงินเต็มจำนวนสองล้านบาทไปได้ไหมคะ?

บอกเลยค่ะคุณผู้ชมเขาคนนี้ตรากตำทำงานหนัก
เพื่อให้รายการของเขา อยู่ได้ไปอีกหลายปี
ต่อหลายปีทีมงานของเขาคิดเกมนี้ขึ้นมา
เพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้ามาร้องเพลงและเอาเงินทุนไปสู้ชีวิต
ลุ้นกันค่ะว่าเขาสามารถคว้าเงินทุนนี้ไปได้หรือเปล่า
และผู้แข่งขันของเราคุณบุ๋มบิ๋มนะครับ
เพลงนี้เพลงที่สิบห้ามูลค่าสองล้านบาทร้องจบไปแล้ว
คุณบุ๋มบิ๋มร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
นะครับมูลค่าสองล้านบาท
คุณบุ๋มบิ๋มร้อง
ได้ ได้ดิ

หุ้นส่วนในบริษัทซันเดย์

นะครับ

ร้องผิดไปทั้งหมดกี่จุด สี่จุดฮะสี่จุด ถือว่าเป็นการผิดที่ยับเยินค่ะ
จำลองเหตุการณ์จริงๆให้โปรดิวเซอร์เขารู้ว่าเกมที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยนี่ขนาดไร้ความกดดันและไม่ได้ตกอยู่ในสภาวะลำบากจริงๆ เพราะฉะนั้นครับ
ที่ขึ้นมาบนเวทีของเราที่ตกอยู่ในสภาวะลำบากจริงๆพี่บิ่มก็ทราบดีว่ากดดันวันนี้เราเลย จำลองเหตุการณ์เพื่อเป็นการแก้แค้นนิด หนึ่งนะคะพี่บิ่ม แล้ว ครับครับครับอันนี้ต้องชื่นชมนะครับผู้ที่ผ่านเวทีนี้ไปนะครับ ค่ะ
คุณสุดยอดมากครับเพราะว่าคุณผ่านแรงกดดันได้มากมายเหลือเกินนะครับ

ทีแรกก็ไม่ตื่นเต้นนะพอร้องร้องไปโอ้โหตื่นเต้นขึ้นตื่นเต้นขึ้น
ว่าเนื้อท่อนต่อไปมันจะว่าอะไรนะ
เนี่ยค่ะเกมเราถึงสนุกแต่ว่าอันนี้มันเป็นเกมที่สามารถเอาเงินไปเป็นทุนสู้ชีวิตได้จริงนะคุณผู้ชมเวลาก่อนจะมาสมัครมาก็ฝึกร้องกันมาดีๆนะคะเพราะว่าอยากแจกจริงนะคะเงินมีให้ไม่อั้นเลยค่ะ
ขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีพลังสติปัญญารักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถินครับ
แม่ถ้าห่มขาวหน่อยนะคะ ต่างกันไม่มากนะคะ
ก็เหมือนกันครับขอให้คุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดแต่สิ่งดีทำแต่สิ่งดีประสบแต่สิ่งดีตลอดไปนะครับ
สาธุค่ะ
จริงแล้วว่าคำอวยพรดีนะคะจากผู้ใหญ่ก็ได้ไปแล้ว
สำหรับเป๊กเองนะคะขออย่างเดียวเลยค่ะคุณผู้ชมขอให้เป็นแฟนรายการกันไปนานนะคะ
ขอให้เปิดเจอแล้วก็ไม่ย้ายไปไหนนะคะบอกได้เลยว่าแค่คุณผู้ชมดูก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วค่ะ
กลับขอบพระคุณทุกยอดโอนที่ส่งตรงถึงบัญชีของผู้เข้าแข่งขันเลยนะคะกลับขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็ในคราวหน้านะครับพบกันต่อไปก็คงจะเป็นอีกปีหนึ่งก็กลับมาพบกับนักสู้รุ่นจิ๋วของเราต่อน้องปิ่นนะครับ
น้องปิ่นคนเก่งนะครับที่มาช่วยแม่จับปลาสวยงามที่เอาไปขายเป็นปลาตู้ นะครับตามเขาเรียกว่า ในสวน ปาล์ม นะฮะ ค่ะ ในสวน ปาล์ม ในท้องร่องปาล์ม
คราวหน้าก็มาพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพธงชาติแล้วครับ
แต่ว่าจบรายการของเราไปนะคะไม่ต้องย้ายช่องไปไหนค่ะมีอีกรายการหนึ่งที่ดีเหลือเกินค่ะสี่คำถามกับเงินหนึ่งล้านบาทพี่เอชยามิตรชัยรออยู่ค่ะ
ครับวันนี้พวกเราทั้งสามคนนะครับคงต้องกราบลาคุณผู้ชมไปด้วยต้องใช้คำนี้แล้วนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ปีใหม่ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
รักคุณพ่อคุณแม่แค่ไหนปิ่น รักมากเลยค่ะ ยอมทำทุกอย่างเลยไหมเพื่อให้พ่อแม่ได้สบายขึ้น ยอมทำ
อินโทรเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาทมาเลยครับ
อยากได้เงินใช่ไหม แต่ก็กลัวใช่ไหม ค่ะ แต่หนูร้องไม่เป็นจริงๆค่ะ
สู้หรือหยุดครับ สู้ครับ สู้ค่ะ เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้เคยบอกแม่ไว้